สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะกลับมาเจอกันอย่างนี้ครับผม

มันต้องอย่างนี้คุณบางคนเรามันจะต้องธรรมชาติ
คนนี้แบบมันทำไมหน้า หน้า น้องแหวง

ถึงนานแล้วมานั่งรอกัน เออน่ะรู้จักมีหน้าที่ โอ้ตบปาก นี่วิ่งดุดๆมานั่งนี่หน้ายังไม่ได้แต่งเลย ไม่จะบอกให้ว่าหน้า ไม่ฉันปล่อยหน้าสดๆ

จริงเนี่ยมันเผยผิวให้เห็นเลยว่าคุณเป็นคนที่มีอันจะกิน
เหรอเพราะฉันกินวิตามินเธออย่างนี้เหรอ
นะฮะเอาไปเรื่องแรกวันนี้ก่อนเลยคุณผู้ชมครับ

บาทให้กับตำรวจแปดคนเอาไปดูครับ

นี่นะครับเจ๊คนนี้ก็ชื่อนางทองเจริญวันอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของร้านทองนะครับ

ที่หนองคายนะครับในคลิปเนี่ยก็เห็นว่าเธอเนี่ยนะครับเอาทองมาแปดเส้น
แล้วก็แจกตำรวจเหล่านี้ในคลิปเนี่ยจะมีเสียงเฮฮากันนะครับ
เหมือนกับเป็นการแจกทองรับปีใหม่ นี่นะฮะ
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น นะครับล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ อ้าว
ร้อยตำรวจเอกอัครเดชพรมโสภาท่านเป็นรองสารวัตรปราบปรามนะครับ
อยู่ที่สพเมืองหนองคายได้มีการเปิดเผยนะครับบอกว่า
ในวันนั้นเนี่ยเป็นวันศุกร์ที่สี่มกราคมนะครับตนและตำรวจชุดสายตรวจนะฮะ
ทั้งหมดแปดคนหรือแปดนายเนี่ยแหละฮะได้ไปสวัสดีปีใหม่กับผู้ใหญ่ที่เคารพ
หลังจากไหว้สวัสดีปีใหม่แล้วนะครับภูมิครับบัญชาก็ไปที่ร้านทองกาญจนายาวราช
อยู่ที่หน้าตลาดชัยพร เขตเทศบาลเมืองหนองคายนะครับ
ซึ่งพวกตนเนี่ยนะครับกับเจ้าของร้านเนี่ยมีความสนิทสนมกันอยู่แล้ว
รักกันเหมือนแม่เหมือนลูก เมื่อไหว้พระขอพรเรียบร้อยนะฮะก็
ปรากฏว่ามีนายตำรวจคนนึงเนี่ยบอกว่า อยากรับพรปีใหม่อยากรับโชคในปีใหม่จังเลย
เจ้าของร้านเนี่ยนะครับได้ยินก็เลยไปหยิบทองหนึ่งมาให้
เส้นละบาทแปดเส้น แต่เอามาเนี่ย เขาบอกเล่นๆกันหรือจริงๆ
แค่ให้จับเฉยแล้วสองนาทีก็เอาคืนกลับไป

เหมือนให้สัมผัสตรงนั้นสองนาทีแล้วก็เอากลับไป
เหมือนกับรับโชครับลาบเหมือนกับเขาถือแก้เคล็ดอะไรอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเกิดว่าเป็นการแจกจริงเขามีกฎหมายนะฮะ
เขามี กฎหมายห้าม รับของ เกิน สามพัน บาท ห้ามรับเงินของเกิน สาม พันบาท เอ

ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือข้าราชการทั้งหมดนะฮะ อ๋อเหรอฉันคิดว่าให้จริงว่ะ ใช่
ที่ทางด้านเนี่ยนะฮะเจ้าของนะครับนางเจริญ

ผมเปิดเปิดคลิปดูสักนิดนึงเปิดคลิปดูต่อไปเรื่อยนะฮะ

นะครับก็ดูแลตนเองแล้วก็ร้านเป็นอย่างดี
รักผูกพันเนี่ยนะครับเหมือนญาติ
ทุกช่วงปีใหม่นะฮะจะมาอวยพรมาขอพรตนเองก็ปราบปลื้มใจนะฮะ
ร้องไห้ทุกปีเลย มาปีนี้ครับตำรวจนายหนึ่งบอกว่า
ไม่อยากให้ตนนั้นร้องไห้นะครับก็เลยคิดกันเล่น
ว่าจะให้จับทองนั้นเป็นโชคกันไปตนก็เลยไปหยิบสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทแปดเส้น
มาให้ตำรวจทุกคนได้จับกันรับโชคปีใหม่หลังจากนั้นเอาคืนครับ
โดยส่วนตัวแล้วไม่สามารถให้ทองได้จริงอยู่แล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าตำรวจชุดนี้เป็นตำรวจที่ดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนทุกๆคนนะครับ
ก็มีการเช็คไปแล้วก็รู้ว่าเป็นเรื่องของการอำกันสนุกเล่น

ทำแบบนี้อีกเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนะครับ

เขาบอกประชาชนเนี่ยรักใคร่

ทำให้ทางราชการเสื่อมเสียมาก่อนครับ

เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าคุณไปบ่อยนะตำรวจ

แจกทองจะไปแจกที่ไหนอุ้ยฉันเพิ่ง เห็นคุณ

แต่คนอย่างเธอถ้าแจกทองมาเป็นตุ๊ดแดก

ฉันอุตส่าห์จะชวนเธอไปทำบุญทำกุศลนักข่าวมารอ
ฉันเต็มสตูดิโอจะมารอกันทำอะไรคะ
มาสัมภาษณ์เรื่องพี่หนุ่มบอกบ้าหรือเปล่าคะโรคจิตชนิดหนึ่งเหรอ
สัมภาษณ์พี่หนุ่มเรื่องอะไร?
ก็คือชวนหนุ่มบอกเนี่ยควรจะเราก็เลยกลับมาจากอินเดียเราก็อินเนอะ
พี่หนุ่มเราไปกันไหมอากาศมันก็ดีไปไหว้พระสักครั้งในอินเดียอะไรอย่างนี้
เป็นปีของเขาที่เป็นข่าวตลอดเวลาเลย
ลำไยหายทองคำ นั่นไง นี่ไงต้องกินลำไยหน่อย ลำไยของเพื่อน

กึ้งจะบอกกึ้งบอกว่ากึ้งบอกส่งมาให้พวกเราแล้ว

กับหนุ่มกินทุกวัน คุณกึ้งก็พูดไปยังไม่เคยได้
กึ้งบอกว่ากึ้งส่งมาแล้วฉันยังไม่เคยได้เลย
กึ้งฉันขอ confirm ว่ายังไม่เคยได้นี่

ผมมองลูกน้องคุณเดินเข้ามา มันอุตส่าห์นั่งทำตะกร้า
แล้วก็ถือไอ้นี่มาอีกแล้วมะม่วง
ปีที่แล้วเพิ่งมาให้ผม

สวัสดีคุณรุษครับ ขอบคุณนะครับคุณรุษครับ

ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็เอามะม่วงเนี่ยมาสวัสดีปีใหม่ผม
เสร็จแล้วพอเอากลับไปถึงบ้านเนี่ยไปดูเนี่ยปรากฏว่ามะม่วงเป็นดำรอบรอบมะม่วงเลย
ผมก็เลยถามว่าไอ้เนี่ยมันมะม่วงหรือหมาพันดัมเมเชียน
ดำๆแบบนั้น เอามะม่วงเน่ามาให้ผมกิน ก็แสดงแสดงว่าไม่ ได้ใส่สารเคมี เอองอมไปตามสภาพ ถูกบ้า บ้า เออ เหรอ เปล่าปีที่แล้วตะกร้าเวียน เห็นไหมก็บอกแล้วเอา ตะกร้าเวียนมาให้ ไม่อะ สรุปแล้วคือไงเอามะม่วงออกไปให้หมดเดี๋ยวตะกร้าจะต้องไปใช้ต่อ เอ้า เอามาให้แต่มัน ขอฝากไว้ก่อนขอบคุณนะครับคุณรุตครับ ถ้าไป ตามใน ไอ จี ผมจะเห็นว่าคุณรุตเนี่ยครั้งที่แล้วก็เอามะม่วงมาให้ แต่มันเป็น พวงมาลัยสวยงาม อืม อืมอ่านี่
ดำๆมันเน่าแล้ว เป็นผลไม้มงคล อ้าวมาเรื่องลำไยไหทองคำซะหน่อยคราวนี้น่าจะหนักกว่าเดิมอีกเพราะแฟนคลับชาวอุบลเนี่ยเขาโวยวายเลย คือซื้อบัตรคอนเสิร์ตแล้วรอเกอร์ศิล
ปินไม่มาเล่นไม่ขึ้นเวทีอุ้ยทำไมเขาร้องกันตั้งแต่เช้าเลยอีบ้า มันเป็นกรณี

ได้แชร์คลิปวิดีโอจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโดยเป็นภาพเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นทุบสังกษีคุณร้องเหมือนไม่ได้ตีกันนะคือทุบสังกษีเนี่ยบริเวณเวทีจัดแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยเขาโวยวายโวยวายสาเหตุจริงคือหลังจากที่เขาซื้อบัตรเข้ามารอดูคอนเสิร์ตลำไยหายทองคำคิดดูว่าใหญ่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

ชัยพูดสักนิดหนึ่ง การพูดคุยกันนะครับขอคิวมาเราบอกว่าเราคิวรอได้กันนะครับ
เราให้คิวไปนะครับเขาก็ไปทำป้ายนะครับ
ก็เป็นโปรโมเตอร์ที่เคยรู้จักกันนะครับเคยเคยเอ่อใช้งานกันอ่า
แต่ไม่รู้ไปหุ้นส่วนกับใครนะครับรอบนี้เราไม่ทราบนะครับ
แต่พอใกล้วันมาเราก็พยายามติดต่อไปเพื่อที่จะประสานเรื่องค่ามัดจำในการเดินทาง
เป็นค่าเดินทางครับ ถ้าจะให้ทีมงานหายทองคำซื้อตั๋วเครื่องบินไปเอง
ทั้งแดนเซอร์หรือว่าไปทั้งรถตู้สองคัน และที่พักอีกค่าน้ำมันอีก
เราก็คิดว่าคงจะไม่ใช่ธุระที่ หายทองคำจะต้องแบกรับ
นะครับก็เลยให้เขาโอนเงินมาก่อนที่จะบินนะครับ
ก่อนเดินทางนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้าดูข่าวหลายช่องนะครับ
บอกว่า จ้างลำไยก็ไม่เคยมัดจำนี่ไม่มีหรอกครับ
ในชั่วโมงนี้คุณจะไปจ้างลำไยโดยไม่มัดจำนี่เป็นไปไม่ได้นะครับ
ฉะนั้นก็ถึงดังมากดังน้อยไม่เป็นไรครับ
แต่มันก็ต้องมีค่าเดินทางครับการจะไปจะมามันมีค่าเดินทางครับ
จะเป็นการจับเสือมือเปล่าแล้วก็บอกว่าลำไยมารับหน้างานอย่างนี้
ไม่ได้ครับ นี่นะครับคือคุณประจักษ์ชัยเขาก็บอกเลย
บอกว่าเขาโดนซะจนเข็ดหลาบแล้ว แต่มันก็จริงนะพี่
ค่าตัวถูกไหม เออใครก็จะมาจ่ายก่อน ค่าตัวด้วย
อย่างน้อยเลยนะสิบเปอร์เซ็นต์พิธีกรยังต้องมัดจำเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ แล้วถึงเวลาไปปุ๊บอ้าวเจ้าภาพเป็นใครอะไรเป็นใคร
เยอะแยะไปหมดคือที่สำคัญที่สุดเนี่ยตอนบินไปเนี่ย
คือเขาต้องจ่ายค่าเครื่องบินจ่ายค่าอะไรยังไงแล้วเขาถึงจะบินไป
แต่อันนี้คือไม่มีอะไรเลย เขาก็เลยไม่ไปอืมให้ไป รับหน้างาน
ก็ไม่ไหวนะ ก็นั่นไง แต่เขียนป้ายไปแล้วแต่เขาก็บอกว่ามีการติดต่อมา
แต่ว่าไม่ได้ทำตามข้อตกลงคือไม่ได้จ่ายเงินมาก่อน
ตกใจไหมเขาเขียวนะคุณเหมียวสวยขึ้นนะ
จะพูดอีกสิจะพูดอีกว่าไปทำหน้ามา
เมื่อกี้ก็บอกมดดำหน้าสวยไปฉีดอะไรมา

ลำไยจะเอาอะไรเหรอปีนี้แค่พวงมาลัย
จะทำร้อย งั้นมาดูข่าวนี้ ผู้หญิงสาวขับเก๋งเสียหลักพุ่งชนปั๊มน้ำมันนะคะ
วิดบึ้มเลยใช่อุ๊ยอีกแล้วค่ะ ที่จังหวัดอุ้ยเหรอมันเป็นอะไรเหรอโรคอุ้ย
ที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ในปั๊มน้ำมันเอสโซที่อำเภอบางบันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับประสานรถดับเพลิงไปด้วยไปหมดเลยนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมอยุธยารวมใจด้วยไปพบที่เกิดเหตุนะคะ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
ฉีดน้ำเพื่อควบคุมความร้อนป้องกันการเกิดประกายไฟมันมีประกายไฟ
ส่วนผู้บาดเจ็บเจ้าของรถเนี่ยคือนางสาวชาลิสาสุวรรณคำ
อายุ สามสิบแปด ปีเป็นผู้ขับขี่แล้วก็มีผู้โดยสารมาด้วย
บาดเจ็บเล็กน้อยตอนนี้ก็ส่งโรงพยาบาลพระนครศรียุธยาไปแล้วนะคะ
จากกล้องวงจรปิดที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะคะก็จู่ๆก็เองกระเท่เล่เบเข้ามาด้วยความเร็วอย่างนั้นนะฮะ
ถ้าไม่มีไอ้ขวดน้ำไปถึงหัวจ่ายแน่นอนนะคะ

ส่วนเจ้าของก็คือนางมาลัยเลิศลิขิตรัฐอายุเจ็ดสิบสองปีบอก

ข้ามช่องระหว่างหัวจ่ายน้ำมันที่มีกองขวดน้ำดื่มอยู่

นี่โชคดีไม่โดนหัวจ่ายไงคุณ

เขาก็ต้องรักชีวิตเขาสิอีบ้า ใครจะไปรักปลา เธอจะให้

ถ้ามันระเบิดแล้วตายขึ้นมาใครจะไปรักบ้า
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้สอบสวนเจ้าของรถ

ก็ต้องสอบสวนกันต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้น

เออยังเป็นผู้หญิงอายุสามสิบแปดเอง

เอ้าพักกันก่อนคุณผู้ชมครับ

มีพระขี้เหงาบวชได้เก้าวัน

พระขายยาบ้าก็เยอะนะเธอวันนี้
ดูเรื่องคนร้ายวางระเบิดคาร์บอม

ซึ่งเป็นฐานของตชดนะคะ

ก็คือร้อยตำรวจโทสมนึกแก้วหมุนผู้บังคับหมวดเลย
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือร้อยตำรวจเอกหญิงสินีนาฏคงพุทธ
หรือว่าผู้กองจอยเราจะเห็นหน้า
ท่านเป็นผู้บังคับกองกำกับการตำรวจตะเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม สังกัดหมวดแพทย์นะคะ
ถูกสะเก็ดระเบิดที่หน้าอกซ้าย
ทั้งนี้จากการตรวจสอบโลกออนไลน์ปรากฏว่าชาวโซเชียลก็ให้ความสนใจ
กับภาพของผู้กองจอยมากแล้วก็โพสต์กันใหญ่เลยนะครับ
พร้อมกับส่งกำลังใจไปให้ผู้กองให้ให้ร้อยตำรวจโทสมนึกด้วยนะนี่นะ
ผู้กองจอยเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะคะสำหรับผู้กองจอยได้รับความสนใจ
จากโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นมีความสวย
และยังถือว่าเป็นผู้หญิงแกร่งมีความกล้าหาร
ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่หน่วยเสี่ยงภัยที่หน่วยเฉพาะกิจสงขลาเนี่ยค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะคะท่านแม่ทัพภาคสี่พลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์
แล้วก็พลตำรวจโทรณสินผู้สาระพบชภาคเก้า
ก็เดินทางไปเยี่ยมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับบาดเจ็บทุกนายเลยนะคะ
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือนี่เพื่อให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ด้วย
ตอนนี้ผู้กองจอยอยู่ที่โรงพยาบาลยาลาสิริรักษ์ซึ่งอาการปลอดภัยแล้ว
แล้วก็มีขวัญกำลังใจดีมากค่ะนะคะรวมทั้งผู้หมวดสมนึกด้วย
ร้อยตำรวจโทสมนึกแก้วหมุนก็เป็นผู้คับหมวดด้วย
เออก็วางกันกลางเมืองเลย
นี่แหละค่ะข่าวคืบหน้าเป็นดังนี้เชิญค่ะเชิญค้างข่าวได้เลยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเขาเป็นค้างคาว ทุกวันนี้พบขังคาวค้างคาวค้างคาว ค้างคาว เอาไว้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

ตนก็ได้ไปทำบุญกระดูกญาติเนาะช่วงปีใหม่เนี่ย
ภาคเหนือเขาจะไปทำบุญกระดูกญาติกันที่บ้านก้าวเจริญ
แล้วก็ออกไปทำธุระขนาดที่จะออกจากหมู่บ้านช่วงกลางคืน
ก็ต้องออกช่วงฟ้ามันสว่างช้าหน้าหนาวอะ
ก็ตัวเองก็ขับรถเก่งคุณหนุ่ม ทะเบียนไหม แล้วยังไงครับ
ดนั่นน่ะ เอออีบ้าทำไมเป็นห้าแปดอะ อันนี้เห็นแปด

แล้วเธอทำไมไม่ปล่อยข้ามผ่านชั่ว
บางทีมันก็ไม่ต้องมานั่งจับผิดกูก็หน้าแตกทีวีออกทีวีเป็นเหมือนกันนะ
ข้างหลังเขียนตัวหนึ่งฉันออกอ่านตัวหนึ่งเธอก็ไม่ต้องย้ำ
อีบ้าอีเวงอีชั่วอุบาท
บางทีมันก็ปล่อยผ่านแค่ตัวเลขสลับกันอีบ้า
มึงจะมาย้ำคิดย้ำทำทำไมทำไมเป็นอัลไซเมอร์หรือยังไง
อะต่อยังไงเออ
สรุปเลขทะเบียนอะไร สี่หนึ่งห้า

ก็รู้สึกว่ามีเสียงวัตถุบางอย่างมาชนที่รถปุ๊บ

ก็คิดว่าเป็นก้อนหินหรือเศษไม้เล็กในกระเด็นใส่
ก็ไม่ได้สนใจอะไรจนรุ่งเช้าพบค้างคาวตัวดังกล่าวเนี่ย
เกาะที่แผ่นป้ายทะเบียนหน้ารถเลย
แต่ปรากฏว่ามันตายแล้วมันบินมาชนเองนะ
แต่ด้วยความที่คิดว่าเออมันสวยดีก็เลยถ่ายรูปโพสต์บนเฟซบุ๊คเป็นที่ระลึก
ตอนหลังเนี่ยเขารู้เขารู้ว่าเป็นสัตว์สงวนปุ๊บเขาเขาก็ตกใจจริงนะ
ว่ามันเป็นสัตว์หายากรู้สึกใจหายจึงนำซากค้างคาวไปฝังดินไว้บริเวณบ้าน
แต่แอนเดนเนี่ยเขาก็เชื่อมาแล้วมาแล้วปีใหม่อย่างนี้
ไปชนวันที่แปดด้วยนะแล้วทะเบียนรถนี่อะไรนะ

ปรากฏว่าเขาบอกจะต้องเก็บไว้เสี่ยงโชคซะหน่อย

ค้างคาวสีทองไปฝังไว้ไม่ให้ไปไกลฝังไว้ข้างบ้าน
เพราะว่าเชื่อว่าค้างคาวสีทองจะต้องมาให้โชคให้ลาบ

แล้วก็ที่สำคัญเขาถามว่าอ้าวแล้วจะเอาเลขอะไรไปไปตีโชค

ทะเบียนรถนี่แหละจะไปเสี่ยงโชคในงวดวันที่สิบเจ็ด
เพราะว่าตัวเองเชื่อว่าตอนที่ตัวเองขับรถออกไปเนี่ยไปทำบุญกระดูกด้วย
แสดงว่าบรรพบุรุษจะต้องอยากให้เรามีโชคมีลาบ
ก็เนี่ยเออค้างคาวสีทองทำไมตัวนี้มันต้องมาตายที่ป้ายทะเบียนรถ
เออถ้าแองจี้อยู่มันจะตีของมันได้ลบ
แต่ไม่ต้องห่วงแม่แองจี้จดหมดแล้ว
ในขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านผู้บริหารของอุทยานแห่งชาติภูซางเนี่ย
บอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่มีการเจอค้างคาวสีทองอย่างนี้

เพราะว่าไม่เห็นมานานแล้วเขาเรียกว่าค้างคาวยอดกล้วยเนี่ย
อาจจะบอกว่าเป็นสัตว์ที่กำลังจะศูนย์พันธุ์ไปเลยก็ได้
อ้าวแล้วตายไปโดนคนตายไปซะแล้วสูตร

คือเมื่อก่อนเนี่ยพบกับพื้นที่เชียงคำ
ก็แสดงว่าตอนนี้เชียงคำก็ไม่รู้เหมือนกัน เชียงเชียง
พี่มาถามหนูเชียงคำอยู่ไหนหนูก็ไม่รู้แล้วล่ะ
หนูก็อ่านตามสคริปต์ไปเนี่ยเชียงคำเนี่ย
แสดงว่าบริเวณเชียงคำเนี่ยมันมีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้น
และที่สำคัญถ้าเราเห็นค้างคาวรุ่นนี้มาเนี่ย
แสดงว่าป่ากล้วยกล้วยป่านะไม่ใช่กล้วยที่ปลูกตามบ้าน
อุดมสมบูรณ์มากขึ้นทำให้ค้างคาวพวกนี้มันมามากขึ้น

คุณเก่งนะตั้งแต่คุณไปอ่านข่าวเที่ยง

แล้วก็ไอ้ค้างคาวยอดกล้วยเนี่ยไม่นิยมอยู่ถ้ำ
ปกติขังคาวทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ตามถ้ำ
แต่อันนี้เขาจะชอบอยู่ที่ป่าดิบตรงที่มีต้นกล้วยเยอะ

นี่เชียงใหม่เหรอนี่เชียงใหม่เหรอ เชียงใหม่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าไอ้เชียงคำอำเภอเชียงคำอยู่จังหวัดพยาว

อ่านแล้ว นี่ไง มานี่บ้าง

บางทีปีใหม่เธอปล่อยวางกับชีวิตเธอบ้างนะ
บางทีมันไม่ต้องไปย้ำคิดย้ำทำทุกอย่าง

สาววัยสิบเจ็ดไปนัวเนียเสพยาบ้าด้วยกัน

พันเอกวีรพงศ์คำสิทธิ์นะครับ
รองอำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดเลย

ที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองเลยแล้วก็กองอำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดเลยสืบทราบนะครับว่ามีพระรูปหนึ่งนี่แหละครับศักเยอะๆนี่นะฮะ

อายุยี่สิบแปดปีเป็นพระลูกวัด

ขายยาบ้าให้กลุ่มผู้เสพในพื้นที่
ตายแล้ว ก็เลยทำให้สายเนี่ยนะฮะ

หลังจากนั้นขยายผลเข้าไปตรวจค้น
ในบ้านแห่งหนึ่งในตำบลนาอาน

นี่แหละครับพระกระหนกเทพ
กับแฟนสาววัยสิบเจ็ดปี

นัวกันอยู่ นี่ ผู้เยาว์ด้วย

รวมถึงธนบัตรนะครับที่ทำการล่อซื้อ

แล้วก็เพิ่งออกมานะครับบวชได้เพียงเก้าวัน
และเหงาฮะก็เลยชวนแฟนสาววัยรุ่นนั้น

ส่วนยาบ้านะครับมีเพื่อนเอามาขายให้นะครับร้อยเม็ด
ไม่ใช่เอามาขายให้นะเอามาให้ขาย

ในระหว่างอยู่ในผ้าเหลืองขายไปแล้ว

พื่อนเอามาให้ขายให้ทั้งนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้นำพระกระหนกเทพ
ไปทำการศึกที่วัดโดยระหว่างนั้น
พบว่าพระธวัชชัยสิทธิ

มีพิรุษนะครับ ตรวจปัสสาวะบ้าง

ม่วง ก็มันเสพอยู่ขนาดนั้น

คืออย่างนี้เดี๋ยวคุณต้องฟังดีนะ

คือคนที่ขายใช่ไหมฮะ

พากระหนกเทพไปศึกไปเจอ

เป็นพระอีกรูปหนึ่งนะไม่ใช่กระหนกเทศ
กนกเทพโดนจับไปแล้ว ระหว่างไปศึกอยู่เนี่ย อืม

ม่วง ก็ใช่ไงร่วมปาร์ตี้ไง
ก็ใช่ไง ทำไมเขาไม่สวด
นี่ ก็เลยทำการศึก

นี่แหละฮะแจ็คพอร์ตไปเจอพระธวัชชัย

แล้วก็สาวสิบเจ็ดพร้อมของกลางส่งเจ้าที่ตำรวจไป

ก็เลยออกมาดูคงลกด้วยแหละ

ใช้พูดคำนี้คือคนเข้ามาชมว่า

ว่าอันไหนที่แบบจะควรทำหรือไม่ควรทำอะไรอย่างนี้

บางทีตบตบหัวแล้วไม่ต้องรูปหลังฉันหรอกกัญชัย

เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาแบบถูกตีเนื้อแตกเนี่ย

ฉลองวันเกิดย้อนหลังให้น้องปีใหม่
แต่คนสงสัยผู้หญิงข้างเนี่ย

จะเป็นไปได้ยังไง แต่เดี๋ยว จะไปสงสัยทำไม

ดี้ในฐานะเพื่อนหัวกระแทกเหรอ
ใช่หัวกระแทกใช่ไหม ในฐานะเพื่อนหัวกระแทกหรือเปล่าฉันจะได้
เตอร์มาใช่ไหม ไม่อยากรู้ว่าเขารถคว่ำหรือว่าจักรยานล้ม
ฉันมีคนมาบอกว่าตอนนั้น มาอยู่นานนานมาอยู่จักรยานล้มนี่ เดี๋ยวมันไลน์
มาด่าเนี่ย หัวไม่ได้กระแทกใช่ไหมพะนางมาอยู่โรงพยาบาลนาน เดี๋ยวนางก็ด่าหรอก

เอาเรื่องใครอ้ำมีแฟนเหรอ
บอกว่ายังไม่ได้ฟันทงหรอกว่าเป็นแฟนหรือเปล่า
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นมาวินที่สุดนั่นแหละ
คุณพกประธานวงพรประพา ซึ่งจริงแล้วคุณพกเนี่ยก็มีชื่ออยู่ในวงการบันเทิงมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ
ตั้งแต่ตอนนั้นกับนักร้องคนหนึ่งน้ำชาเขาก็คบกับน้ำชานานพอสมควร
แล้วก็ห่างกันไปหลายปีแล้วเหมือนกันแล้วก็ช่วงนี้ก็มามีข่าวอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่า
เป็นคนจัดงานวันเกิดให้อ้ำที่แบบว่าที่มาตุมเล่นใหญ่อะเธอวันตุมเล่นใหญ่ทุกคนเล่นใหญ่หมดเลยอะ
แล้วก็ช่วงนี้ปีใหม่เนี่ยก็รู้สึกตัวติดกันมากอย่างช่วงเวลาสำคัญอย่างคืนข้ามปีก็ดูเหมือนว่า
ทั้งคู่จะอยู่ด้วยกันรวมถึงภาพหลุดก่อน
อันนี้ที่คุณพกเดินตามคุณอ้ำเนี่ยถือถุงช้อปปิ้ง
มาล่าสุดทำให้แฟนฟินหนักกว่าเดิม
เพราะอ้ำลงภาพที่ไปแลกของขวัญกับเพื่อนสนิท

แต่ก็กลิ่นความรักเนี่ยแรงมากนี่คุณจิกกี้ไหนจิ
สามีคุณจิ๊กกี้ อุ้ยจิ๊กกี้สวย นะฮะเขาก็สนิท

รยาคุณไปแลกกับเขาไหม

อันนี้รู้สึกจะเดี่ยว
เป็นตามนี้รายงานล่าสุด
ต่อไปก็แอมพิธาน

ไม่ค่อยเห็นว่าแอมพิธานเขาจะมีอะไรลงในโซเชียล

พี่ต้องอ่านข่าวผิด สงการก่อนเลย
พี่แล้วพี่เอาข่าวนี้มาต่อข่าวอ้ำพอดีเลย เออ

ต้องรู้อันนั้นก็คือแฟนเก่าอ้ำไง

อ่านไปเลย เพราะพี่เปิดไปแล้ว
ก็ออมสุชาเขาเป็นแฟนกับแอมพิธาน
มานานแล้วแต่ไม่ค่อยเห็นข่าวจากทางแอมพิธา

นี่น้ำต้องหัดเรียงข่าวอย่างนี้

เอออีแว้งขอคำนึง อี ใช่
หนุ่มหนุ่มรู้ไหมถ้าวันหนึ่งหนุ่มเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย

เตรียมดอกไม้จันทร์รอเผาว่าเมื่อไหร่แล้วเขานั่งนับวันเลยว่าเมื่อไหร่จะเผา

ประหยัดงานศพเธอจะเป็นงานศพที่ประหยัด

หลังจากนี้แอมเขาสร้างไอจีขึ้นมาใหม่เขาใช้ชื่อว่า

คิดอะไรก็ขอให้สำเร็จนะสุขภาพแข็งแรง

ดูนี่แหละแค่นี้แหละ
นั่นคือเป็นข่าวของทาง หน้าก็แอบ

แอมกลายเป็นผู้ชายหน้าหวานไปเลย

หน้าหวานนี่แหละ

ก็บอกว่าเป่าเนี่ยไปโรงเรียนวันแรก

เรียนของเป่าอันนี้คือกลับมาจากโรงเรียนแล้ว

มาเหรอคะ โอเคเก่งมากเลยไหน

ปุ้มกับป้าสิ ทีม
นอนกันนะคะ นี่นะครับ ก็เรียกว่า นี่ขากลับ
คุณพ่อคุณแม่นะฮะคุณกุ๊บกิ๊บกับคุณบี้
ก็ปลื้มปริ่มนะยิ้มไม่หุบเลยลูกสาวเป่าเข้าโรงเรียนวันแรก
นะครับก็พ่อแม่หลายคนค่อนข้างจะเป็นกังวลนะครับ
ลูกไปโรงเรียนวันแรกเนี่ยจะร้องไห้กลับบ้านไหม
แต่ก็ไม่เลยนะฮะสำหรับสาวน้อยเป่านะครับ
ไม่มีน้ำตาให้เห็นสักหยดเลยตั้งแต่เดินเข้ารั้วยันเลิกเรียน
เรียกว่าอยากไปเรียนสุดเลยก็ว่าได้
ตอนลูกคุณเข้าเรียนเมียคุณต้องไปนั่งเฝ้าทั้งวันเนาะ
จริงให้เมียไปนั่งเฝ้าลูกทั้งวันจริง
สงสารคุณนายเมย์มากเลย แม่ก็เป็นแม่ก็เฝ้าเอง

เพราะว่าเพราะว่ามันจะเลิกกันแค่ครึ่งวันมั้ง

ไม่แต่เมเฟื่องอารมณ์นี้ฉันยอมรับจริง

จากแบบเคยตัวเองจะต้องไปถ่ายละครไปทำอะไรอย่างนี้

ก็อีพ่อเขาก็นอยด้วยไง

สรุปแล้วเราอ่านอักษรย่อกันเป็นเรื่องเป็นราว

ลำบากไปทั้งอนันดาเอยลำบากไปทั้งซันนี่

ปรากฏแจ็คพอร์ตวันนี้แท็กพระรันยู

แต่งในวัดก็คือเขาบอกว่างานแต่งงานเนี่ยน่าจะเป็นสิ้นเดือนนี้

แล้วคนก็ไปถามคุณนายธัญญากันว่า
สรุปแล้วทำไมนามสกุลเนี่ยคล้ายกับพี่เป๊ก
คุณนายธัญญาเขาบอกเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
จริงแล้วก็บอกเพิ่งทราบข่าวเหมือนกันว่า
คุณแท็กพระรันยูกับญาติสามีไม่ใช่น้องพี่เป๊กนะ
เป็นญาติของพี่เป๊กชื่อคุณเบลเนี่ย
แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าทั้งคู่เนี่ยคบกัน
ที่จริงไอ้สองคนนี้เขาบอกคบกันมา สามสี่ ปีแล้วนะ

ตอนที่คบกับต้นหอมคนนี้ก็มาก่อนต้นหอม

ต้นหอมแท็กอะไรอย่างนี้คนนี้มาก่อนนะ

มาก่อนแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ได้แต่แบบว่าเวลาที่ ใช้คำว่ารอ
รอว่าเมื่อไหร่คืออดทนมาสี่ปีกับอีแท็กอะ
ทนคือแบบว่าก็อีแท็กจะไปแรดที่ไหนอย่างนี้
ก็เต็มที่แต่ตัวเองก็รอรอจนแบบว่าในที่สุดเนี่ยก็ท้องอะ
ก็คือสรุปแล้วคือว่า กรณีที่เคยมีการคาดเดากันว่าพระเอกสายติส

แล้วก็แบบเหมือนกับมีข่าวว่าสาวท้อง

ในที่สุดคนวันนี้เมื่อนามสกุลเดียวกันทุกคนก็ไปบุกไปหาคุณนายธัญญา

คุณนายธัญญาบอกตัวคุณนายธัญญาเองคุณนายเขาก็ไม่รู้ว่าแบบว่าเบลท้องอยู่ห้าเดือน

แล้วก็ยินดีบอกว่าจริงแล้วก็แท็กก็น่าจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาแล้ว
แล้วก็ทั้งคู่ทั้งพี่เป๊กกับคุณธัญญาเนี่ยก็จะไปร่วมงานแต่งงานเขาบอกว่า
ประมาณประมาณ วันที่สิบเอ็ดแถลงข่าวสิบเอ็ดเนี้ยจะแถลงข่าวว่าแถลงข่าวว่าทั้งคู่คบกันยังไง
เส้นทางความรักเป็นยังไงแล้วก็ วันสิ้นสิ้นเดือนมกราถ้าจำไม่ผิดนะ
อกจากข่าวสละโสดสุดเซอร์ไพรส์ของหนุ่มแท็กพระรันยู อีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องแสดงความยินดีนั้นก็คือภรรยาสาวกำลังตั้งท้องห้าเดือน ซึ่งแน่นอนว่าหนุ่มแท็กก็ออกอาการเห่อลูกไม่น้อยนะฮะแล้วก็ตั้งชื่อลูกไว้แล้วนะ พารัน พรัญ ยู ก็ ชื่อลูก พาชื่ออะไร เพราะตัวเขาชื่อพรัญ ยู ชื่อ พารัน รัน
ชื่อพลันยูแล้วสามภรรยาชื่ออะไร ภรรยาชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อนไม่รู้ไม่รู้เหมือนกับ ก็ใช่ภรรยาก็ต้องดูกันต่อไปว่า ภรรยาชื่ออะไร แต่นามสกุลเดียวกับเป๊กใช่ป่ะ
ภรรยาชื่ออะไรเนาะ แต่เช้าขึ้นมาก็ไปถ่ายละครต่อเลยนะ ก็ไม่วันนั้นตอนเช้าก็รู้สึกจะมีดาราแค่มีคุณแจ๊ส มีมีใคร ก๊อฟก๊อฟเบญจพล มีก๊อฟ ก๊อฟ ก๊อฟ ไปได้ป่ะ

นะงานเจนนี่ก็เป็นพิธีกรนะ
ก็เบนจพลไปหมด ไปทำไม
เบลนัทพร

พารันผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ไหม ผู้หญิงก็ได้

ฮารัน

เขามาถ่ายด้วยกันทีหลัง อืมอ่าอ่าเนาะ

งการเลี้ยงวันเกิดให้ปีใหม่ย้อนหลัง

หลังจากมีภาพของคุณสงกรานที่ช่วงนี้ตัวติดกับคุณแมทพีรณีตลอดเวลา
ล่าสุดก็มีภาพให้แบบว่าแฟนคลับรู้สึกชื่นอกชื่นใจ
เพราะว่าคุณสงการมีเวลาให้ลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องปีใหม่นะฮะ

หลังจากที่น้องปีใหม่เนี่ยกลับจากญี่ปุ่นกับคุณแม่ไปเที่ยว

สงกรานก็จัดฉลองวันเกิดย้อนหลังให้น้องนะครับ

พร้อมกับพร้อมหน้าคุณปู่คุณย่าด้วยนะคะ

นั่นใครอะ มิ้นท์ชาลิดาป่ะ เป็นญาติญาติ
มิ้นเหรออ๋อน้องมิ้น
ใส่เสื้อตัวเดียวกันเนี่ยแล้วก็อยู่กับแม่

คือเสื้อสีเดียวกันแต่ภาพนี้เนี่ย
อันนี้อยู่กับมิ้นท์ค่ะไม่ได้อยู่กับคุณแอฟนะคะ
แหมคนนี้ก็เป็นสะพ้ายเล็กของโบนันซ่า
ว่าที่ว่าที่ส่วนคุณแอฟนั้นเป็นอดีตไปแล้ว
จบข่าวไม่ใช่ไม่ใช่แอป
ดูหน้าปีใหม่หน้าเหมือนพ่อแบบ
ไม่มีแบ่งมาหาแอฟเลย

ล็กๆน่ารักน่ารักอะเป็นแบบเหมือนแบบน่ารักมากเลยชอบ
ไปเรื่องของคุณกบสุวนันนะครับ
กับ ทางคุณบลุ๊กนะครับเป็นคู่จิ้นในตำนาน จ้ะ
สุดท้ายเนี่ยก็ผันตัวมาแต่งงานกันแล้วก็เป็นคู่รักกันจริง
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีลูกสองคน
เป็นน้องนาดากับนาโดนนะครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณกบก็ได้มีการโพสต์ข้อความ
ชวนซึ้งใจนะครับในวันครบรอบ
วันแต่งงานของเธอกับสามีเธอนะครับ
พร้อมกับภาพที่เธอนั้นรวบรวมไว้ให้ดูนะครับ
เนี่ยนะฮะสิบเอ็ดปีที่คบกันมาสิบปีที่แต่งงานกันมา

ขอให้ยาวไปรักกันตลอดไปนะคะ
โอ้โห เนี่ยบอกว่าแน่นอนว่าแฟนคลับก็มาฟินกันกระจายเลย
นะเพราะไม่บ่อยมากนะจะมีโมเมนต์แบบนี้
คิดดูเองกันว่าเป็นแฟนกันสิบเอ็ดปีกว่าจะ
คู่นี้กว่าจะได้แต่งงานกันนานมากเลยเนาะ

เขาบอกพระเอกอาพับรักเล่นละครบทเด่นตั้งหลายเรื่อง

ก็ไม่รู้เจ๊มอยร้อยแปด ก็ มาอีกแล้ว

เขาบอกว่าคิดว่าจะหล่อไม่พอโงเห้งไม่มี

ฮีเลยบินไปเกาหลีแกล้งจมูกจนพุ่งมาแล้ว

เรื่องความรักไม่เปิดตัวชะนีหน้าไหนทั้งนั้น
มีแมงเม่ามอยว่าฮีเป็นคนกลัวเสียเรตติ้งมาก
ไม่ใช่เด่นคุณแล้วเนาะไม่ยอมคบคนไทยแต่ไปกินของนอก

ไปกินของนอก โดยเฉพาะสาวเกาหลีฮีปลื้ม

ไปทำไปทำหมูกมาด้วย

ไม่รู้อะก็จียองอยู่ฮะ ใครนะ แล้วไง
อ้วนมันแต่งงานมีลูกมีเมียไปแล้วไม่เกี่ยวแล้วเนาะ
เรื่องความรักไม่เปิดชะนีหน้าไหนทั้งนั้น

บอกว่าฮีเป็นคนกลัวเสียเรตติ้งมาก
ไม่ยอมคบคนไทยแต่ไปกินของนอก

เหตุผลอีกอย่างที่ฮีกลัวโดนแฉเหมือนพระ
คุณช่วยอ่านคำว่าฮีให้มันดีนะฮะ

ตื่นเช้ามาน่ะคิดดีพูดดี

สติมันจะได้ดีทำดีรู้ว่าทำยากทำชั่ว

โอเค ต่อยังไม่จบแค่เนี้ย

นางนายเหรอฮีไม่ออกเลยกลัวเป็นฮี เร็ว

พระเอกฟันจอบพระเอกยิ้มหวาน

ถึงใจกว่าสาวไทยเยอะนะ

เพราะเข้าใจว่าคนนั้นเป็นคนเกาหลี
สุดท้ายดูเหมือนต้องยอมคบกันแบบ

จัดยิ่งกว่าคนอดคนอยากอีก
เสด็จน้ำหนึ่งทีไม่พอคุณวันหนึ่งต้องสี่ถึงห้า โอ้โห
จนชะนีนี่บอกขอชีวิตเนี่ย นี่ไงร้องอย่าฆ่าหนู
ร้องขอชีวิตแซ่บแล้วจะพี่ ชีวิตหนูเถอะ
คบชะนีไทยแอบมาสองสามปีไปนั่งผับทีต้องใช้นกต่อ
เพราะว่ากลัวคนจับได้ว่ามีเมียสุดท้ายผู้หญิงทนไม่ไหว
ไม่ได้ดั่งใจมึงมึงเป็นอะไรห่วงแต่เรตติ้งมึงเป็นบ้าอะไร
เพราะผู้หญิงเบื่อสุดใครวะ บอกห่วงเรตติ้งตัวเอง
ห่วงแต่เรตติ้งมีเฉลยข้างล่างเหรอ
มันมีเปล่า มีสิพันกว่าดูสิ
ใครมีหลักฐานบ้างดาราคนนั้นคือใครนี่ปรากฏ บอยปกรณ์คนให้คำตอบว่าเป็นบอยปกรณ์
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก นะเดี๋ยวก่อนนะ ใช่พระเอกที่เมายานอนหลับหรือเปล่าที่ตอนนี้มีผลงานกับนางเอก

หมายถึงคุณโอมเหรอ ไม่น่า โอมอัชชา เออ ไม่ใช่ โอมไหน อ๋อไม่ใช่หรอกมั้ง ใช่ ใช่ไหมอะ เนาะ มีอีกไหมไล่ไปสิ ใช่หรอก
ดูสิถ้าถ้าสมมุติ เขาเพิ่งไปแก้จมูก ไม่หรอกเขาไปเขาไปเขวเรื่องจมูกไง

เขาไปเขวเรื่องจมูกเขาเลยไปตีว่าเป็นโอม

อยากกินข้าวไข่เจียวผมก็อยากกินข้าวไข่เจียวเหมือนกันแล้วตอนนี้
เอานุ่ม อีกสี่นาทีรายการจะจบแล้วเธออยากกินข้าวไข่เจียวบางทีมัน เอาเดี๋ยวสิมา

ก็ผมหิวไม่ได้ผมเห็นเขาเขียนว่ามี ระหว่าง
ไม่รู้จักชื่อจริงชื่อเล่นปอปา
เหมือนจะดังมาจากการประกวดร้องเพลงของช่องน้อยสีหรือเปล่าคะ

ส่วนอีกคู่หนึ่งปิดฉากไปแล้วคือคุณฟรอยและคุณแพรวค่ะ

อันนี้มาจากใต้เตียงดารา
เขาบอกว่ามีกลิ่นความความรักเลิกราตั้งแต่แพลวอวยพรวันเกิดให้ผู้ชาย

หลังจากนั้นเขาก็ขาเผือกของเราก็เลยเข้าไปตรวจดู
แต่ยังไม่รู้สาเหตุเขาก็ทายว่าทะเลาะกัน
ก็แน่ล่ะนะฮะมึงดีจะไปเลิกกันไหมล่ะ

เขาเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอเขาบอกตั้งแต่วันนั้น

ไป นี่ดีกว่า ผู้ชายคนนี้ทำไมผู้หญิงทั้งประเทศ ของคุณมีอะไรคะ

ใครคะ เขาเซอร์ เดอะทอยอะ

ถ้าเอาจริงเนี่ยก็คือแม่ก็เป็นนักร้อง

เป็นหลานของคุณเจินเจินบุงสูเนินเนี่ยนะ
เจ้าของเพลงที่แบบว่า

ก็ได้ไปรับรางวัลที่ประเทศเกาหลีเลยนะ
ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวของเขา

เทรนด์ที่แบบว่าคนเอามาใส่กันได้ว่า

แต่หน้าเขาจะแบบงงน่ารักดีนะมึน

หลังจากที่เคลียร์ตารางคิวต้องยอมรับ

ไปเที่ยวไกลถึงเมาดีฟเลย

ตัวเหมือนเด็กสิบขวบ

นี่ไงที่หลายคนเนี่ยอาจจะเห็น
ไอ้นั่นไอ้นั่นรอยสักหรือปากกาเมจิก

มักเกอร์นะแบบpermanent แบบ
แล้วก็แบบรอยสักที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย

ทำดีกว่าคิดกังวลไปก็ใช่เหตุ
แล้วก็มีรอยสักซึ่งเป็นเลขโรมัน

ตัวนี้ถ้า X นี่คือเลขสิบ

ล่างนั่นน่ะสิบอะไรอะมีหนึ่งมีสามตัวด้วย

แล้วก็เป็นเดือนเกิดของเขาหรือเปล่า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

ก็รู้ว่ากำลังเริ่มปลูกต้นรัก

สงการกับแมทพิรณี
ถึงเดินหน้าทำไมสงการ
จริง ทำใหญ่เลย เนี้ย ไปหลายๆวัด แกหายใจก็ผิดแล้ววินาที บอกให้นะ
คุณไก่วรายุทธ์ลงรูปละครบ่วงนฤมิตใช่ไหม บ่วงนฤ บ่วงนฤมิต

เข้าไปวาดเยอะมากเลยอะเรื่องนี้

เขาบอกว่าถึงหน้าถึงเดินหน้า

คือนางอะคุณนายแมทก็บอกว่าเอาเถอะอะไรจะเกิดนางก็จะเดินชนแล้วล่ะ จ้ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนางก็กำลังเดินชนอยู่นี่ไง

เออมาแล้วมาแล้ว เขาบอกว่าตอนนี้จัดหนักท่ามกลางดราม่าทุกอย่างควงกันไปไหว้พระที่อยุธยา
เห็นไหมล่ะ รักกันมันก็ดีแต่ก็รักกันให้ดีเพราะรักครั้งนี้
ต้นรักงอกงามท่ามกลางคนจับตามองมันไม่ง่ายเหมือนรักครั้งก่อนก่อนของทั้งคู่
ถ้าให้ดีลองเปลี่ยนการตอบสไตล์ตอกเป็นตอบสไตล์ละมุน
รักสงการอาจจะชุ่มฉ่ำเป็นเรื่องเย็นใจได้นะคะ
เชื่อเราเงียบก่อนเลยตอนนี้เงียบก่อน
ทำบุญทำอะไรก็ได้ไม่ต้องตอบอะไรแล้ว
ตอนนี้คนมันกำลังโอ้ย

จบนะเดี๋ยวหลังเวลาเหลือจะอ่านข่าวกีฬา

อ่านข่าวกีฬา อ่านข่าวกีฬา
สำหรับไทยนะครับก็ถ้าเผื่อชนะบาเรนได้นะครับ
ชนะนี่จ่ายนะฮะลูกละห้าล้าน เออ จริงเหรอ ใครใครใคร
ก็สมาคมของทางไทยนี่แหละก็บอกมา แล้วบอกว่าถ้าเกิดชนะบาเรลได้นะครับว้าว
บาเรนนะจ่ายเลยลูกละห้าล้าน ใช่สี่ อันนี้เราแพ้แพ้อินเดียมาใช่ไหม
สี่ศูนย์นะ รู้สึกเออ ใช่ สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยคือทางเขาบอกมาแล้ว อืมเหรอยับเลยอะ อินเดีย
ว่าถ้าชนะ ลูกละ ถ้าชนะนะครับ ให้ลูกละห้าล้านชนะ สามศูนย์ เอาไปสิบห้าล้าน
เหรอแล้วคนยิงได้เงินเท่าไหร่ ไม่รู้ไปแบ่งกันเอง แบ่งกันเอง
ให้ทางฟุตบอลทีมนั้นไปแบ่งกันเองทีมชาติเนี่ย ทีมชาตินะครับ
อ้าวเวลาหมดนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ